คุณผู้ชมครับจากคลิปที่ว่อนอยู่ในโลกโซเชียลนะครับ
เป็นภาพของเด็กนักเรียนชายที่โดดเรียน
แล้วก็ไปมั่วสุมเสพยาด้วยกันที่กระท่อมปลายนาแห่งหนึ่งนะครับ
ในคลิปจะเห็นเด็กนักเรียนโอ้โหสนุกสนานชักชวนกันในการเสพยา
และมีการโทรศัพท์ไปชักชวนเพื่อนให้มาร่วมเสพยาบ้าด้วยกันอีกนะครับ
พ่อเมืองสุพรรณบุรีเร่งตรวจสอบว่าเป็นเด็กในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีหรือเปล่า
การตรวจสอบครั้งนี้เพื่ออะไรไม่ได้เพื่อจะเข้าจับกลุ่มเด็กหรอกนะ
แต่อยากจะให้เด็กเข้ามารับการบำบัด
เพราะถือว่าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดเยาวชนน่าเป็นห่วงนะครับ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองพร้อมด้วยตำรวจภูทรสะยายสมอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ย
เดินทางลงพื้นที่โรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งหนึ่ง
หลังสืบทราบว่าเป็นกลุ่มเด็กในคลิปมั่วสุมเสพยาบ้า
เป็นเด็กนักเรียนของโรงเรียนแห่งนี้โดยมีทั้งหมดเจ็ดคนนะครับ
ประสานผู้ปกครองนำตัวเด็กทั้งหมดมาสอบปากคำนานกว่า สอง ชั่วโมง
เพราะว่าเด็กเป็นเด็กอายุประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ปีนะครับ
เจ้าหน้าที่สอบปากคำผู้ปกครองจนทราบข้อมูล
ว่าเด็กซื้อยาบ้ามาจากนายสุพรรณชัยสำรานมาก
หรือว่าฉายาบอลสะพังลานอายุ สามสิบสอง ปี
โดยซื้อมา ห้า เม็ดในราคาเม็ดละ หนึ่งร้อย บาท
คุณเด็กนักเรียนนะต้องใช้เงินเอาไปซื้อยาบ้าแบบนี้
เม็ดเม็ดละร้อยก็ซื้อมาห้าร้อยบาทแล้ว

ซึ่งในระหว่างเสพก็ได้ถ่ายคลิปวีดีโอ
แล้วก็ส่งต่อกันไปในกลุ่มเพื่อน
กระทั่งมีเพื่อนนำไปโพสต์ในโลกโซเชียล
ซึ่งหลังจากนี้นะครับเจ้าหน้าที่จะส่งเด็กทั้งหมด
ไปเข้าค่ายฟื้นฟูจิตใจ
แล้วก็ปรับปรุงความประพฤติต่อไปนะครับ
อกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังสุ่มตรวจสารสารเสพติดเด็กในโรงเรียนอีก
โดยพบสารเสพติดในเด็กนักเรียนชายอีกสามคน

แล้วก็จะส่งเข้าค่ายฟื้นฟูจิตใจ
แล้วก็เข้าไปบำบัดเช่นเดียวกันนะครับ
ขณะเดียวกันตำรวจก็ได้ควบคุมตัวนายสุพรรณชัย

ที่นำยามาขายให้กับเด็ก
โดยสารภาพว่านำยามาขายให้เด็กกลุ่มนี้จริง
โดยได้ซื้อต่อยาเสพติดมาจากนายต้นไม่ทราบนามสกุล
แล้วก็เมื่อนำยาบ้าไปให้กลุ่มเด็กแล้ว
เขาก็กลับบ้านจนกระทั่งมาทราบเรื่องในภายหลัง

เรื่องของเด็กที่ได้รับการตรวจสอบ

ส่วนตัวเขาเองก็ถูกจับกลุ่ม